เอาล่ะช่วงนี้มาปลุกอารมณ์ปลุกอารมณ์ศิลปินกัน
รังสรรค์รูปภาพกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
สถาปนิกหนุ่มคนนี้นะคะเป็นชาวจังหวัดสตูน
คือมีไอเดียดีมากค่ะเพราะว่าเขารังสรรค์รูปวาดสวยนะคะ
จากสีของพืชผักผลไม้พื้นบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันยางกล้วยนะคะอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ

หนุ่มคนนี้คือนายกัมพลศักดิ์ศาสดีอายุ สี่สิบ ปี
เป็นสถาปนิกนะคะชาวอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนค่ะ
นำพืชผักผลไม้พื้นบ้านเนี่ยนะคะมาทำเป็นสีสำหรับการวาดภาพ
จนเกิดเป็นผลงานสุดสร้างสรรค์สวยงามมองแล้วต้องบอกเลยว่า
สวยงามน่าประทับใจมากนะคะ
ไอเดียนี้เกิดขึ้นขณะที่วาดภาพแล้วก็ตัวเองดื่มกาแฟไปด้วย
ก็เลยเกิดแนวคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเรานำกาแฟไปวาดภาพ

จากนั้นนะคะก็เลยลองนำกาแฟโบราณไปวาดภาพดูก่อน
เริ่มจากการวาดด้วยกาแฟนี่แหละไล่ไปไล่เฉดไป
มันก็กลายเป็นกาแฟโบราณไปวาดภาพเนี่ยนะ

ใช่ค่ะภาพกาแฟโบราณด้วย
ไม่ใช่คือมันก็จะได้สีไล่เป็นโทนน้ำตาลเหมือนซีเปียแบบนี้คุณ

ต่อมาก็เลยคิดได้นำสีจากธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว
อย่างเช่นเมล็ดผักปรังก็จะให้สีชมพูอมม่วง
อันชันก็จะให้สีม่วงครามแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินนะคะ
ยางต้นกระโดนแล้วก็ยางต้นประดู่ก็จะให้สีแดง
ส่วนยางกล้วยเนี่ยก็จะให้สีดำนะคะ
แล้วก็มะนาวโหก็จะให้แดงเลือดหมูเลือดหมู
ก็เอาออกมาสร้างสรรค์เป็นผลงานภาพต่างนะคะ
ได้การตอบรับจากลูกค้าดีกว่า
มันเหมือนกับมียังไงล่ะมีประวัติมีมี มีที่มาของสี
ที่มาของสีครับส่วนภาพอื่นมันก็เป็นสี

ความสนใจมันน้อยลง พอมาเห็นว่าสีจาก พืชพันธุ์ต่างๆ ความสนใจมันมากขึ้น คนต้องการมากขึ้น
ส่วนเทคนิคในการรักษาคุณภาพของสี

เคลือบด้วยไข่ขาวค่ะแค่
นี้เองก็จะได้ภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
นอกจากนี้หนุ่มคนนี้เขายังนำเทคนิคแบบนี้
ไปถ่ายทอดให้กับเด็กได้เรียนรู้ปลุกไอเดีย
เสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แบบ

เอาล่ะถือว่าสวยงามนะครับ